คนพิจิตรเขามีเพลง โอ้สาวพิจิตรผมหยิกผมยาว

สาวพิจิตรผมหยิกตาคม

สาวเมืองพิจิตรหน้าพิษชวนมอง
ไอ้หนุ่มวันทองหลงรักหลงมองสาวเมืองพิจิตร
นี่นี่ฝึกร้องตั้งแต่ตอนที่เราไปตลอดพิจิตรใช่ไหม

มีร้านอาหารที่เขาขายมานานหลายปีแล้ว
และที่สำคัญคุณผู้ชมถ้าไปในช่วงนี้
ไปดูนี่ด้วยเลยการแข่งเรือประเพณี

ถ้าพูดถึงงานประเพณีแข่งขันเรือยาวสุดยิ่งใหญ่
ยังไงก็ต้องที่นี่จังหวัดพิจิตร
งานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ขนาดนี้

จากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก

จะมีปัญหาโลกแตกตามมาอย่างแน่นอน
สวัสดีครับ
ร้านตั้งกิมฮวดจังหวัดพิจิตรยินดีต้อนรับนะครับ

ขอแนะนำอาหารพื้นเมืองแสนอร่อยของพิจิตร
จากร้านที่อยู่เคียงคู่กับจังหวัดนี้
มาอย่างยาวนานกว่าหกสิบปี
ที่สำคัญร้านนี้เขาได้นำส้มโอ

มาทำเป็นอาหารกันด้วยนะ
วันนี้ขอแนะนำเมนูที่ต้องทาน

เรานำมาทำเป็นยำส้มโอครับ
โดยมีส่วนผสมของถั่วกุ้งแห้งมะพร้าวนะครับ

แล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีหมูสับครับ
ส้มโอท่าคอยของดีจังหวัดพิจิตร
จะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน
เมื่อนำมายำกับเครื่องเคียงต่าง
พร้อมกินกับใบชะพูแล้วก็
จะให้ความรู้สึกกลมกล่อมสุด
ราวกับกำลังกินเมี่ยงยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับคุณผู้ชม
อร่อยจนน้ำลายยายไหลย้อยเลยล่ะครับ
แต่นอกจากยำส้มโอแล้ว
ยังมีเมนูอาหารที่บ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดพิจิตร
ได้เป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
ข้าวอบใบบัวอันแสนหอมกลุ่น
หอมแบบไม่รู้จะหอมยังไงแล้วล่ะครับ
ลับที่ทำให้ข้าวอบใบบัวหอมขนาดนี้เนี่ย

เขาใช้ข้าวหอมมะลิของคนจังหวัดพิจิตรแท้
มาอบพร้อมกับเม็ดบัวและเครื่องเคียงต่าง
และห่อลงไปในใบบัวขนาดใหญ่จากบึงสีไฟ

บัวที่บานสะพรั่งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม

คือของอร่อยแบบที่ใครก็คาดกันไม่ถึง
จริงไหมล่ะครับเฮียครับ

ใครมาพิจิตรแล้วไม่ได้กินข้าวอบใบบัว

มาลองแล้วจะรู้สึกได้ถึงความเป็นออริจินัลของเมืองพิจิตรนั่นก็คือ
ภาษาจีนเรียกใช้เฉาก๊วย ใช้เฉาก๊วยใช้เฉาก๊วยใช้เฉาก๊วย
เรียกเมนูเป็นภาษาจีนแบบนี้เนี่ยเรียกว่างงไปตามตามกันแน่นอนล่ะครับ
แต่ถ้าบอกว่ามันคือขนมผักกาดหลายคนอาจจะพอร้อง
ขึ้นมากันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ที่เรียกเมนูนี้ว่าขนมเพราะเป็นเมนูทานเล่นของคนจีน
ที่อพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดพิจิตรตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายในสมัยก่อน
และปัจจุบันก็ยังได้รับการสืบทอดกันอยู่เรื่อยมา
ถึงแม้จะหาทานยากแล้วก็ตาม
ต้องมาที่นี่เลย

หาทานที่ไหนไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้

ของร้านตั้งกิมฮวดจังหวัดพิจิตรครับ

ถือว่าท่านมาถึงพิจิตรแล้วครับ
เฮียอาการันตีขนาดนี้
คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังจะเดินทาง
หรือวางแผนไปเที่ยวที่จังหวัดพิจิตร
ลองไปพิสูจน์ความอร่อยระดับตำนาน
จากร้านอาหารของเฮียอากันได้
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนล่ะครับเฮียครับ

เชิญท่านมาทานได้นะครับเวลา สิบโมงจนถึงสี่ทุ่ม
ร้านนี้สามารถสั่งจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เก้า ศูนย์ แปด สาม แปด ครับ
มาพิจิตรอย่าลืมมาทานอาหารที่ร้านตั้งกิมฮวดนะครับ
อยู่แถวนั้นเองถนนศรีมาลาจังหวัดพิจิตร
เบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้วแล้วก็อยู่ใกล้สนามฟุตซอลหาไม่ยาก